แรกเริ่มนั้นละครในเป็นการแสดงที่มีขึ้นในเขตพระราชฐานรูปแบบของละครในจึงได้สงวนไว้เฉพาะในวังหลวงเท่านั้น
เพราะว่าผู้ชายจะถูกห้ามเข้าไปในพระราชฐานชั้นใน
ละครในจึงเป็นการแสดงที่จัดในพื้นที่เฉพาะคนทั่วไปไม่สามารถเข้ารับชมได้
ซึ่งละครในจัดเป็นการแสดงประเภทละครรำ คือละครที่ใช้ศิลปะการร่ายรำสำหรับการดำเนินเรื่อง
และเป็นการสื่อสารด้วยการร่ายรำที่จะเน้นให้เห็นถึงความสวยงามความอ่อนช้อยเป็นหลัก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน